ข่าวใหญ่ขึ้นหน้าหนึ่งตัวโตเลยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ อืม
มัดมือเท้ารัดคอแทงโหด ฆ่าเสียจ้าวัยหกสิบสอง ครับ
หมกห้องนอนเค้นลูกน้องคือผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นเสียฐานะดีเป็นเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ใน
จังหวัดชลบุรี สภาพเขาเนี่ยคือต้องบอกว่าถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมนะคะ อืม
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยมัดทั้งมือมัดทั้งเท้ามัดคออย่างแน่นหนาด้วย
แต่ที่เขาเสียชีวิตจริงจากการถูกกระหน่ำแทงทั้งที่หน้าอกแล้วก็หน้าขานะคะ
ครับ แล้วก็เสียชีวิตอยู่บนห้องนอนเพราะคนร้ายเนี่ยลากขึ้นจากชั้นล่างไปหมกไว้ที่ชั้นสอง
เจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ที่เสียชีวิตครั้งนี้ก็คือนายประยูนปิติพงพลหรือว่าเขาเรียกกันว่าลุงจ๋าค่ะ
อายุหกสิบสองปี เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีนะคะ
ร้านชื่อว่าร้านจ๋าเฟอร์นิเจอร์ เป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นสองคูหาอยู่บนถนนเทพประสิทธิ์ค่ะ
ชั้นล่างเนี่ยพบว่าห้องด้านขวามีคราบเลือดหยดเป็นกองแล้วก็หยดเป็นทางขึ้นไปถึงชั้นสอง
ส่วนรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ค่ะเหมือนกับว่ามีการต่อสู้กันอย่างรุนแรงเกิดขึ้น
พอเจ้าหน้าที่เดินตามรอยเลือดขึ้นไปชั้นสองเนี่ยนะคะก็เจอร่างของนายประยูน
สภาพคือสวมกางเกงตัวเดียวค่ะถูกมัดมือมัดเท้าแล้วก็รัดคอด้วยเชือกไนล่อน
นอนเสียชีวิตอยู่บนฟูกมีบาดแผลถูกมีดแทงเข้าที่กลางอกและต้นขาขวา
ในที่เกิดเหตุพบมีดที่มีคราบเลือดติดตกอยู่ด้วย
ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
นายดำรงศักดิ์ฉลาดลบหรือว่าสิงห์ฉลาดลบ
เป็นคนงานของร้านคนที่เป็นคนไทยนะคะ
เล่าบอกว่าปกติที่ร้านเนี่ยก็จะมีลูกน้องสองคน
คือตัวเขาเองกับอีกคนนึงคือนายขุน

แต่นายขุนเนี่ยนอนที่ร้านกับนายประยูนเจ้าของร้าน
วันเกิดเหตุตัวเขาไม่ได้ไปทำงาน
หลังจากที่ร้านปิดก็มีเพื่อนข้างร้านเนี่ยโทรไปตามเขา
บอกว่าในร้านมีคราบเลือดแล้วก็มีรถล้ม
รีบไปดูแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปคนเดียวนะคะ
ก็เรียกเพื่อนข้างร้านนี่แหละขึ้นไปด้วยกัน
ก็ปรากฏว่าเห็นนายประยูนถูกฆ่าตายแล้ว
ตำรวจควบคุมตัวทั้งนายขุนแล้วก็นายดำรงศักดิ์ไปสอบสวนค่ะ
ทราบมาเหมือนกันว่าเสียจ๋าเนี่ยนะ
ปกติแล้วชอบดุด่าว่ากล่าวลูกน้องเป็นประจำ
ตัวนายดำรงศักดิ์เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เหมือนว่านายขุนเนี่ยจะโดนดุด่าหนักเป็นพิเศษ
รวมถึงเงินที่ได้จากการขายเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะคะ
เสียจ๋าเขาไม่เอาไปฝากธนาคาร แต่เขาจะเก็บเอาไว้ในตู้เซฟ อืม ครับ
ตำรวจก็เลยพุ่งปมไปที่เรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวกับฆ่าชิงทรัพย์ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังเร่งสอบสวนแล้วก็หาหลักฐานในการจับตัวผู้ลงมือฆาตกรรมครั้งนี้อยู่นะคะ